คุณผู้ชมใครแฟนหมอลำบ้าง

อินแต่งแก้วบัวลา ราชินีลูกทุ่งชื่อดังของสปปลาว
เธอตัดสินใจกระโดดจากสะพานลงแม่แม่น้ำโขงเสียชีวิตแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ
ไปฟังเธอไปฟังเพลงเธอก่อนถ้าใครนึกไม่ออกนะเดี๋ยวฟังเพลงนะเอ๊ะเลย
ใจนางห้องอยากเป็นแฟนกอดไกลขั้นบุญหลายได้เป็นคู่เจ้าให้หอมแก้มสู่คืน
ตื่นเมื่อเช้าให้อายลุกมาหอมมาแต่งงานยามใดให้เป่าหอมเด้อเจ้า
คุ้นหูไหมพี่บุ๊คน้ำแข็ง ครับ เออนักร้องดังเลยอะ ค่ะ คือตอนแรกสารภาพตามตรงว่าพออ่านชื่อนามสกุลแล้ว
คุ้นแต่พอฟังเพลงแล้วโอ้เสียงนี้นี่เอง

ครับขอโทษนะฮะจังหวัดในประเทศไทย
เลาะริมน้ำโขงมาเธอมาแสดงเกือบหมดแล้วมั้งหมดแล้วล่ะ
นี่ครับอินแต่งแก้วบัวลาหรือว่าอินแต่งดอกฟ้าเพชรโพนทอง
อายุ สามสิบ ปีครับ เธอเป็นนักร้องหมอลำชื่อดังของสปปลาวเขา
เจ้าของเพลงฮิตเช้าสองแรงสามเพลงดังยอดฮิตทั้งฝั่งไทย
ฝั่งสปลาวเลยครับท่านเสียชีวิตแล้วนะฮะ
จากการกระโดดจากสะพานลงแม่น้ำโขงครับ
เป็นสะพานมิตรภาพลาวญี่ปุ่นปากเซเมืองปากเซฮะ
รายงานข่าวระบุว่าขณะเกิดเหตุนะครับมีคนเห็นคุณอินแต่งเนี่ย
ขับรถมาจอดบนสะพานข้ามแม่น้ำโขงแล้วเธอกระโดดครับ
เธอกระโดดลงครับ คนที่เห็นก็ตกอกตกใจแจ้งหน่วยกู้ภัยให้มาค้นหา
หลังจากได้รับแจ้งเหตุครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศตอนที่เขาไปค้นหากัน
หน่วยกู้ภัยจากแขวงจำปาศักดิ์สปปลาวเอาเรือสองลำออกค้นหาร่างของคุณอินแต่ง
ราชินีหมอลำเมืองลาวนะครับ ตามหาอยู่สองวัน

คุณผู้ชมครับตอนนี้น้ำในแม่น้ำโขงเยอะเหลือเกิน ครับ
แล้วแม่น้ำโขงกว้างเหลือเกินครับ จนสองวันศพลอยขึ้นมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในเมืองมุมละปาโมกแขวงจำปาศักดิ์
จากนั้นครอบครัวได้นำร่างของเธอไปประกอบพิธีทางศาสนาครับแน่นอนครับ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า พยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ร้องไห้เสียใจฮะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเร็วมาก
ทำให้ไม่มีใครตั้งตัวแล้วก็ไปห้ามเธอได้ทัน
คนที่เห็นบอกพอรู้ปั๊บเนี่ยยังทำใจไม่ได้เลย
ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็น สำหรับสาเหตุครอบครัวเชื่อว่ามาจากปัญหาหนี้สินครับ
เนื่องจากก่อนที่อินแต่งเนี่ยจะก่อเหตุดังกล่าว
อินแต่งเธอโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ครับ ค่ะ
บอกว่าขอโทษพ่อและแม่ในสิ่งที่เกิดขึ้นและบอกว่าเธอไม่มีปัญญา
ไม่มีความสามารถทำให้ได้แล้ว อืม

รวมถึงทีมงาน และทุกคนที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ รวมทั้งขอโทษเจ้าหนี้ที่ไปกู้หนี้ยืมสินมา ค่ะ ครับ
ส่วนลูกหนี้ที่กู้ยืมเงินไปก็ขอให้ทุกคนทุกคนมาจ่ายหนี้คืนให้พ่อแม่ด้วย
เธออยู่ต่อไปไม่ได้แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นขออโหสิกรรมจากทุกคนด้วย
ทีมงานไทยรัฐทีวีนะครับก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของคุณอินแต่ง
แล้วก็ชาวสปลาวนะครับที่สูญเสียราชินีหมอลำของสปลาวครับ

สามสิบเองนะครับ ครับ โอ้